กันในช่วงของครอบครัวบัวหลวงนะคะ เช่นเคยเราพูดคุยกันทุกวัน
เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราควรต้องทำยังไงวันนี้คุยกับสองท่านค่ะ
คุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชคผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุน
นักวางแผนการลงทุนส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุน

สวัสดีครับคุณมิ้นและท่านผู้ชมนะครับ
เชื่อว่าณปัจจุบันนี้ตอนนี้เนี่ยปลายปีแล้ว ปลายปีแค่เดือนสิบเอ็ดแล้ว
เป็นไฟล์บังคับคนที่อยากจะลดหย่อนภาษีอยู่แล้ว ใช่
อันนี้เนี่ยเป็นความสำคัญนะครับสำหรับท่านที่มีเงินเดือนนะ
ต้องการที่จะออมระยะยาวเพราะว่าปัจจุบันนี้ถ้าเราดูตัวเลขนะคุณมาร์ค
ในส่วนของที่เขาทำมาเนี่ย ในระยะยาวต่อไปเนี่ยคนไทยเราเนี่ยนะครับมีแนวโน้มที่จะอายุมากขึ้น
นะครับในขณะที่มีบุตรหลานเนี่ยน้อยลง
คนที่มาดูเราดูแลเราตอนแก่ชรามีน้อยลงอ่า
มีน้อยลงเพราะงั้นเนี่ยเราต้องดูแลตัวเอง
แล้วหลายคนเองเนี่ยยังไม่ได้มีการออมในระยะยาวนะ
สำหรับคนที่อยากจะคือการเงินบางส่วนแหละไว้ใช้ตอนเกษียณตอนแก่ ใช่
อกอย่างไรเลือกลงทุนอย่างไรให้ได้ผลตอบ ครับ
ที่เดียวก็มีหนูบางที่สามกองห้ากองนะ

เป็นร้อยหลายคนบอกโอ้โหจะเลือกไงเป็นร้อย
หรือจะ ลงมันทั้งร้อยเลย โอ้โห

ปฏิทินเนี่ยนะครับค่อนข้างยาวนะ
ข้างยาว อ่า พิถีพิถันนิดนึงนะว่าจะ เลือกกองไหน

อันดับหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องดูก่อนว่านโยบายของกองนั้นถูกใจเราหรือเปล่า
อาจจะลงโครงสร้างพื้นฐานเป็นหลัก บางบลจบอกว่ากองนี้ลงทุนเฉพาะหุ้นใหญ่
บางกองลงหุ้นเล็กซึ่งแต่ละคนเนี่ยชอบแตกต่างกัน
มีความมั่นคงถือไว้ระยะยาว
อันนี้ก็ซื้อกองที่มีนโยบายลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่
ตัวใหญ่ นะครับถ้าเกิดใครที่บอกว่าตัวใหญ่อึดอาดนะ
ขอแบบ ซิ่งซิ่งเซ็กซี่เซ็กซี่นิดนึง อ่า
ก็เลือกหุ้นไซส์เล็กไซส์กลางลงมา นะครับ ใช่
ก็จะมีความเขาเรียกว่ามีความซิ่งมากกว่า
มีความสนุกสนานในการที่จะตื่นเต้นมากขึ้น
อีกเรื่องหนึ่งก็คือนอกเหนือจากนโยบายการลงทุน
นะครับก็คือเรื่องของตัวปันผลฮะ
บางกองมีนโยบายปันผลบ้างละไม่ปันผลบ้างละ
เอาเลือก อันไหน ดีอ่าเอาไงดีคุณคุณมาร์ค ยังไงดี นะครับ
ปันผลกับไม่ผลต้องบอกก่อนว่ากองทุนเนี่ย
คือถ้าเกิดบางคนนะฮะชอบลงทุนแล้วอยากให้มีกระแสเงินสด

โหเจ็ดปีบอกว่าถ้าเจ็ดปีแล้วปีที่เจ็ดเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย
แบบโอ้โหทำไงดีล่ะเพราะว่า

หรือถ้าเป็นคนที่บอกว่าโอ้โหปันผลก็ถือว่าลงทุนระยะยาวนะไม่ได้จำเป็นต้องใช้

เอาให้มันทบต้นทบต้นไปเรื่อยระยะยาวไปเลย
เพราะปันผลกองที่เขาไม่จ่ายให้เราเนี่ยไม่ใช่ว่าเขากักไว้นะ
แต่เขาเอาไปลงทุนต่อให้

ระยะยาวเราจะเห็นว่ากองที่มีนโยบายแบบไม่จ่ายปันผลเนี่ยนะครับ
ผลตอบแทนจะดีกว่ากองที่จ่ายปันผล
โอเค อันนี้ก็แล้วแต่ท่านชอบเพราะมีการทบต้นนั่นเอง
แต่ต้องอย่าลืมว่ากองที่ปันผลเนี่ยจะมีถูกหักหน้าที่จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แล้วก็อีกนโยบายหนึ่งที่เราจะเจอบ่อยก็คือว่าบางกองลงหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าแน่นอนว่าถ้าความเสี่ยงเรารับได้เต็มที่
บอกว่าเอาละก้อนนี้ลงทุนระยะยาวลงทุนหุ้นแล้วก็ต้องหุ้นเต็มที่
รับความเสี่ยงได้แน่นอนหุ้น

ลงความเสี่ยงลงมาให้น้อยลงนิดนึง เดี๋ยวจะตื่นเต้น
เออเอาผสมตราสารหนี้สักสามสิบเปอร์เซ็นต์
นะครับก็จะเลือกเป็นกองทุนเจ็ดสิบสามสิบก็คือลง
หุ้นเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลงตราหนี้อีกสามสิบ
ซึ่งประเภทนี้เนี่ยก็จะมีความเสี่ยงน้อยกว่า น้อยกว่า
แต่ว่าอย่าลืมว่าตลาดช่วงที่มันเป็นตลาดขาขึ้น

อันนี้ก็ต้องเข้าใจอันนี้หนึ่งนโยบายละ
ข้อที่สองก็คือเรื่องของผลตอบแทนครับพี่ปิ๊ก เออ
ฉันก็มาดูเลยห้าปีมันได้เท่าไหร่นะครับ
สมมุติว่าจิ้มมาปุ๊บไอ้ตัวนี้ห้าปีได้เยอะสุด ซัด เออ
ชัดเลยไม่ถูกเหรอต้องทำไง
คือจริงๆก็ถูกแต่ผมว่าอยากให้เพิ่มมาอีกสักนิดนึงก็
คือเรื่องของเราลองไปดูซิว่าโอเคห้าปีเขาเป็นเบอร์หนึ่ง
ปีล่ะเป็นยังไงย้อนหลังนะฮะ

เพราะงั้นคือเปรียบเทียบในอดีตจริงแต่ว่า
เปรียบหลายๆช่วง หลายๆช่วงเวลา
จะได้ดูความสม่ำเสมอของกองทุนอันนี้
ผู้จัดการกองทุนเขาเก่งในต่อเนื่องไหม

เพราะงั้นเราก็ต้องดูในระยะยาวและดูหลายช่วง

ไปก็ดูผลตอบแทนแล้วดูความเสี่ยงด้วยฮะ

และผู้จัดการกองทุนเนี่ยถึงแม้ว่าจะลงหุ้นเหมือนกันนะฮะ
แต่บางคนมีการบริหารพอร์ตได้เก่งเนี่ย
ความผันผวนแล้วก็ความแกว่งของผลตอบแทนจะน้อย
เพราะงั้นนี่ก็คือความเสี่ยงที่น้อย
ก็ทำให้เราลงทุนไปแล้วเนี่ยเฮ้ยสบายใจมากขึ้น ราคาไม่ได้เหวี่ยงขึ้น

นะครับและข้อสุดท้ายฮะก็เอาผลตอบแทนความเสี่ยงมาเปรียบเทียบกัน อ่าเฮ้ยทำอย่างนี้ทำไมคุณมาร์ค เพื่อที่จะหาว่า
ก็คือวิธีการง่ายๆนะครับผลตอบแทนกองทุนทำได้เท่าไหร่นะเอาตั้งไว้หารด้วยความเสี่ยง
ซึ่งส่วนนี้ตัวเลขพวกนี้อยู่ในหนังสือชี้ชวนอยู่แล้ว

เยอะเนี่ยถือว่ายิ่งบริหารเก่งฮะ อ๋อบอก

เฮ้ยทำไมมันเลือกเยอะเลือกยากงี้ทำไงดี
คือถ้าสี่ข้อนี่เอาเลือกมาให้หน่อยเลยแล้วกัน

ท่านอย่างที่ท่านเห็นบนสไลด์บนภาพนะครับ
ก็จะเห็นว่าเรามีการเลือกกองทุนโดยใช้เคล็ดลับทั้งสี่ข้อนี้แหละฮะ
มาเป็นตัวคัดเลือกแล้วก็จัดอันดับว่า
ถ้าเทียบทั้งเรื่องนโยบายเอ่ยเรื่องผลตอบแทนในแต่ละช่วงเวลา
เรื่องความเสี่ยง แล้วก็เรื่องความคุ้มค่าเนี่ย
คือเอาทุกอย่างมายำรวมให้คะแนน
เราก็จะเห็นได้ว่ากองทุนบลจ.บัวหลวงนะ ผลงานดีต่อเนื่อง
ทันทีนะอันนี้ไม่ได้ว่าเรา อคติหรืออะไรนะ อ่า
ทีนี้อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับที่ทุกท่านสามารถใช้ในการลงทุนได้นะครับ
แล้วก็เชื่อเป็นยิ่งว่าถ้าใครที่โอ้โหไม่มีเวลาละไม่รู้จะ ไปเลือกยังไงก็ อ่า
ดูตาม นี้ไป อ่า เอาตาม นี้ไป ได้ครับก็ขอขอบพระคุณนะครับกลับไปที่ห้องส่งครับ สวัสดีครับ เอา อะตามนี้ ไปน่า จะช่วยท่าน ได้เยอะนะครับครับคุณปริพันธ์ด้วยนะคะอะใครเลือกไม่ได้ก็ตามหน้าจอเมื่อสักครู่นี้ไม่รู้ใครแคปภาพทัน
หรือเปล่านะคะ เรียกว่าเปิดเผยกันให้เห็นเห็นเลยว่าอันไหนผลตอบแทนต่อเนื่องดี อันไหนที่ควรจะเลือกลงทุน ก็ติดตามกันได้แบบนี้ทุกๆเช้ากับ Econ Index นะคะ